มาดูการแถลงของคุณชูวิทย์บ้างค่ะ
วันนี้เป็นการแถลงที่คุณชูวิทย์บอกว่า
เป็นการแฉเพื่อเป็นการแฉครั้งสุดท้ายนะคะ
จบการแฉเพื่อชาติแล้วก็ย้ำว่าจำเป็นต้องมาแถลงค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวกับคุณเศรษฐา
แล้วก็ยืนยันว่านี่จะเป็นการแถลงครั้งสุดท้าย

ก็เป็นการเอาเอกสารที่คุณชูวิทย์เนี่ยอ้างว่า
เป็นโฉนดที่ดินมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ที่ดิน สิบสาม ไร่กลางถนนสุขุมวิทค่ะ
โดยระบุว่าเป็นโฉนดที่มีการระบุชื่อว่า

ซึ่งที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินดั้งเดิม
ของคุณเศรษฐาเมื่อถูกธนาคารยึด
คุณชูวิทย์บอกว่าซื้อมาจากธนาคารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มี เก้า โฉนด
และยอมรับว่าคุณเศรษฐาพยายามขอซื้อคืนแต่ว่าตนเองไม่ได้ขาย
แล้วก็อธิบายต่อว่าที่ดินแถวสุขุมวิทย์ซอยสิบสองเป็นที่ดินเปล่า
เดิมถือครองโดยบริษัทซีเวอร์แลนด์จำกัดมีผู้ถือหุ้นสี่ราย
เป็นบริษัทเอกชนรวมสี่บริษัท
เอาที่ดินผืนนี้จดจำนองกับธนาคารเอกชนวงเงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาท
แล้วคุณชูวิทย์ก็อ้างว่ามีบริษัทหนึ่งเป็นนอมินีตั้งอยู่ฮ่องกง
คนที่เป็นนอมินีคนเดิมร่วมกันซื้อหุ้นบริษัทศิวแลนด์จำกัด
แล้วก็ไปปลดจำนองที่ดินดังกล่าวจากธนาคาร หนึ่งพัน ล้านบาท
จากนั้นพบว่ามีการขายที่ดินสุขุมวิทย์ซอยสิบสองให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
โดยมีชื่อของนายเศรษฐาถือหุ้นในนี้ด้วย และมีแสนสิริถือหุ้นใหญ่
ต่อมาก็เอาที่ดินไปจำนองกับธนาคารมูลค่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
หลังจากนั้นมีบริษัทลูกอีกแห่งของแสนสิริไปซื้อที่ดินต่อจากบริษัทหนึ่ง
ซึ่งบริษัทที่ว่านี้มีคนชื่อพระทะสนหรือสกลเป็นกรรมการ
ซึ่งคนนี้คุณชูวิทย์อ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นคนสำคัญของขงเบ้ง
ซึ่งเป็นคู่เขยของคุณเศรษฐาและอ้างว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
การทำนิติกรรมอำพาง ซึ่งคุณชูวิทย์อ้างว่าทั้งหมดที่ว่า
มานี้เป็นความผิดปกติ ซึ่งการที่คุณเศรษฐาแถลงข่าวตอบโต้
ว่าการซื้อขายที่ดินเป็นเรื่องของผู้ขายไม่เกี่ยวกับตนเองนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
โฉนดแปลงนี้ คือต้นเหตุที่ใครต่อใคร
ผมจะให้คุณดูโฉนดแปลงนี้คือ ให้ดูตรงนี้ครับ
เด็กชายเศรษฐา ทวีสิน ที่ดินแปลงดังกล่าว
เป็นที่ดินบ้านดั้งเดิมของนายเศรษฐา
เมื่อถูกแบงค์ยึด แบงค์นำมาขายผม
ผมซื้อเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งหมดมีเก้าโฉนด
นายเศรษฐาพยายามที่จะขอซื้อผมคืน แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ขาย
คุณชุวิตก็บอกด้วยนะคะว่าข้อมูลที่เคยแฉทั้งหมด
ส่งให้สสและสวไปแล้วเพื่อให้พิจารณาคุณสมบัติของคุณเศรษฐา
สามเดือนแน่ๆส่วนเรื่องการกลับบ้านของคุณทักษิณ
พรุ่งนี้เนี่ยคุณชุวิตเชื่อว่าเป็นประเด็นเกี่ยวข้องการเมือง
และเลือกจังหวะกลับช่วงโหวตนายกรัฐมนตรี
โดยสถานะของคุณทักษิณเหมือนเป็นตัวประกันค่ะ ไม่ต้องร้องเรียนใครขายเครื่องกรองน้ำใครขาย คุณเป็นตัวประกัน
เป็นตัวประกัน ถ้าทักษิณไม่กลับ ทักษิณเป็นตัวคุมเกม
คุณเลือกกลับ คุณต้องกลับก่อนการโหวต
ทำไมคุณถึงอ้างว่าเลิกหมอดูดีวันที่ยี่สิบสอง
สิ่งที่มันชัดๆคือมันเกี่ยวข้องกับการโหวตวันที่
ยี่สิบสอง ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์

ชีวิตอยู่ของผมด้วยซ้ำนะคะ

สุขภาพสมบูรณ์

ผมคงจะลาสังคมไทย

ผมยอมรับ ว่าเพียง
พอแล้ว และภารกิจหน้าที่

จบสิ้นลงในวันนี้

แบบ คุณจะไม่

คุณจะไม่ได้
เห็นผมในการมี
ชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ โอ้ไม่

รักษาตัวสองก็คงต้องขึ้นศาล

หนังสือนะครับหนังสือร้องเรียน

กรรมอำพลางครับนะครับ คุณสนธิ

ล้านบาทแล้วนะ นายสนธิ
ลิ้มทองกุลครับผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ใน

ผู้จัดการนะครับยื่นหนังสือร้องเรียน
ถึงนายลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากร
ให้ตรวจสอบการเสียภาษีอากรกรณีการซื้อขายที่ดิน
โดยมีนายสุรยุทธ์กรอบกิจพาณิชย์ผล
เลขานุการกรมสรรพากรรับมอบหนังสือ
หลังจากนี้นะครับกรมสรรพากรจะส่งหนังสือร้องเรียน
ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณา
สนที่ระบุว่ามีผู้ร้องเรียนมาว่า
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตขายที่ดินเลี่ยงภาษี

โดยขายจากบริษัทของตัวเองไปให้ลูก
เพื่อนำไปขายต่อให้อีกบริษัท

โดยคิดราคาที่ดินในการโอนทอดแรก
นะครับแก่ลูกตารางวาละสองแสนบาท
แล้วนำไปโอนต่ออีกทอดหนึ่ง
ซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัวเหมือนกัน
นับเป็นการทำนิติกรรมอำพลาง
โดยนายชูวิทย์ต้องเสียภาษี สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
แต่การโอนครั้งแรกเสียภาษีแค่ สิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งถ้าผิดจริงต้องโดนค่าปรับอีกเท่าตัว
รวมทั้งหมดต้องเสียเงินกว่า เก้าร้อย ล้านบาท
แต่ผู้ที่ชี้ขาดเรื่องนี้คือกรมสรรพากร
จึงนำหลักฐานมาให้พิจารณา
หากเป็นนิติกรรมอำพรางนายชูวิทย์ต้องเสียภาษีครับ
ถ้าผิดจริงก็ต้องโดนค่าปรับอีกเท่าตัว

ในเรื่องนี้เพราะคุณชูวิทย์ก็บอกเขาไม่ผิด เพราะว่าเขาทำงานมาแล้วเขามั่นใจเพราะเขาเป็นนักบัญชีแต่เอาเป็นว่าความจริงมีหนึ่งเดียว คนที่จะชี้ขาดตรงนี้ได้ น่าจะเป็นสรรพากร